เรื่องหนึ่งค่ะที่ตำรวจเมืองขอนแก่นเนี่ยบอกว่า
อยากให้คนที่เกี่ยวข้องไปแจ้งความหน่อยซิ
จะเอาผิดจะตามล่าตัวคนใจร้าย

แล้วนักศึกษาเองเขาก็ตั้งรางวัลนำจับหมื่นนึง
นักศึกษาภาควิชาประมงคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาโพสต์ไง
บอกว่าถ้าเกิดว่าใครแจ้งเบาะแสคนที่โยนก้อนอิดลงไปในบ่อจราเข้
ทำให้จราเข้ตาเกือบบอดเนี่ยรับไปเลยหนึ่งหมื่นบาทแบบนี้เลยนะคะ
โดยนักศึกษาชั้นปีที่สามคณะเกษตรก็บอกว่าเงินนี้หมื่นนึง
มาจากการทำกิจกรรมต่างของภาควิชา
ผมยังไม่ได้แจ้งความเรื่องนี้นะเพราะว่าไม่ต้องการเอาผิดทางกฎหมาย
แล้วสังเกตเห็นก้อนอิดในบ่อจราเข้
ก็เลยไปแจ้งให้อาจารย์ได้รู้แล้วก็ติดประกาศติดโพสต์แบบนี้เห็นไหม
ก้อนอิดที่มันเป็นสเต็ปตั้งอยู่ข้างนอกมันหายไป
ปรากฏว่ามีคนโยนไปเอาฟังเสียงน้องนาราธิบนักศึกษาหน่อยค่ะ
จราเข้ก็เปรียบเสมือนเป็นครูของพวกผมครับเพราะว่า
เรียนประมงก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับสัตว์น้ำทุกชนิดครับ
แล้วจราเข้ก็เป็นเหมือนครูที่เรามีความผูกพัน
เพราะว่าเราอยู่กันเราเรียนเราก็ผูกพันกับมัน

เสียใจที่ทำไมเขาต้องทำกับสิ่งมีชีวิต
ที่แบบมันอยู่ในกงสี่เหลี่ยมที่แบบอยู่ตลอด
แล้วมันไม่สามารถทำอะไรเราได้แล้วทำไมเขาต้องไปทำร้ายมันครับ

แต่ตำรวจเขาบอกว่าพอไม่มีคนมาแจ้งความ

ก็เพราะมันไม่มีคนเสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์
เลยบอกว่าเอางี้อยากให้คนที่เป็นผู้เสียหาย
อย่างน้องเนี่ยนักศึกษาไปแจ้งความได้เหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าต้องการให้ตำรวจช่วยตามหาตัว
ก็พร้อมยินดีที่จะรับแจ้งความตลอดเวลาเลยนะคะ

ถึงแม้ว่าแผลมันจะสมานเองได้ก็ตามค่ะ